บางคนเขาบอกว่าต้องไปเอาของไปจำนำ
แต่มีแค่ครกเนี่ยครกกับสากก็เอาไปจำนำ

มองดูของในบ้านแล้วไม่รู้จะเอาอะไรไปจำนำแล้ว
เอาครกกับสากหินแบบนี้ไปจำนำดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ
ก็มีการโพสต์ข้อความโควิดพ่นพิษ
เมื่อไร้งานไร้เงินประทังชีวิต
ก็ต้องหาของที่จะทำเงินได้
ครกหินขนาดความกว้างเจ็ดนิ้วพร้อมกับสาก
รวมน้ำหนักหลายกิโลกรัม
เป็นสิ่งของที่ชาวบ้านคนหนึ่งของตำบลป่าแดด

นำมาจำนำเอาไว้ที่สถานธนานุบาล
เทศบาลตำบลป่าแดดที่เชียงใหม่

โดยผู้จัดการสถานธนานุบาลที่ตำบลป่าแดด
คือนายเดชาปัญญาวุฒิพัฒน์
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่า
ประชาชนที่มาที่สถานธนานุบาล
ส่วนใหญ่ก็จำเป็นต้องใช้เงินกันหมดแล้วค่ะ
สิ่งไหนที่พอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไป
แล้วก็ต้นสังกัดได้สั่งให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย
รวมถึงขยายระยะเวลาถ่ายถอนทรัพย์จำนำ
เพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
คนที่มีรายได้น้อยนำทรัพย์สินมาจำนำ

คิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ต่อ เดือน ถ้าเกิดว่าเงินต้นเกินกว่า ห้าพัน อันนี้คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือน แล้วก็จะมีการ ครับ
ขยายระยะเวลาถ่ายถอนออกไปอีกนะคะ
จากเดิม สี่ เดือน สามสิบ วัน ก็จะขยายไปอีก หนึ่ง เดือน
รวมทั้งหมดก็คือหกเดือน
โดยที่ทรัพย์สินที่ประชาชนนำมาจำนำช่วงนี้
ร้อยละเก้าสิบเลยนะเป็นทองรูปภัณฑ์นอกจากนั้น
ก็จะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วพอดูอีกทีนึงเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวของที่พอหยิบฉวยอะไรในบ้านได้

ซึ่งสถานธนานุบาลนครเชียงใหม่
ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
ตอนนี้คนเดือดร้อนบอกโหต้องเอาทรัพย์สินออกมา
จำนำออกมาขายแล้วเมื่อวานเห็นภาพไหมฮะที่ร้านทอง
เพราะว่าราคารับซื้อทองมันเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน
คนแห่ไปที่ร้านทองไปเรียงคิวกันหน้าร้านเต็มไปหมดเลยนะครับ

ใช่แล้วก็ที่ร้านทองเองเนี่ยนะบอกว่าตอนนี้
คือพอคนเอาทองมาขายจ่ายเงินสดให้ไป
ร้านทองบางร้านบอกว่าไม่มีเงินสดอยู่แล้ว
มีแต่ทองอยู่จนต้องปิดสาขาบางสาขาแล้วนะคะ